สูตรรัฐบาลใหม่มาอีกแล้ว
แล้วสูตรนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเป็นคนเปิดเผย
แล้วบอกว่าเป็นสูตรที่เทียบได้กับยา
เป็นยาน้ำ ที่ต้องมีการเขย่าก่อนดื่มใช่ไหม ครับ อือฮึ
แต่อันนี้มีสารอันตรายผสมอยู่ด้วยสิ
แล้วเป็นสูตรหักหลังถ้วนหน้าครับ โอ้โห

คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับเปรียบเทียบรัฐบาลใหม่ว่าเป็นยาน้ำต้องเขย่าก่อนกินค่ะ
แต่บังเอิญไม่ยอมอ่านฉลากข้างขวดทั้งที่เป็นยาผสมสารอันตราย
คุณชูวิทย์เปรียบเทียบว่าผู้ปรุงยาเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทย
ส่วนการปรุงยาคือเดินสายสลายขั้วเจรจาตั้งรัฐบาลสูตรผสม
จนได้สูตรเพื่อไทย ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า เสรีรวมไทย และพรรคเล็กๆ
รวมแล้วทั้งหมดเป็นสองร้อยหกสิบสี่เสียงครับ ครับ
ซึ่งจะเตรียมเผยในวันพรุ่งนี้ก็คือสองสิงหาคมหรืออาจจะเป็นวันโหวตนายกเลย
ก็คือ วันศุกร์นี้ที่คาดว่าจะมีการโหวตนายกในการประชุมรัฐสภา ค่ะ
แต่สูตรนี้คุณชูวิทย์บอกไว้ว่าอาจทำให้หลังหักนะ

สองก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ต้องแยกกัน
แล้วไปจับมือภูมิใจไทยเป็นข้าวต้มมัดคู่ใหม่ครับ
ข้อสามคือก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวสมใจกับกลุ่มในทุนนักแล
ข้อสี่ก็คือพักสองลุง พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
โดนผลักจากพรรคร่วมรัฐบาลเก่า
ก็คือที่ตอนแรกจะมีภูมิใจไทยด้วย
สองพรรคลุงนั้นจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านครับ
ข้อห้าคือพรรคสองลุง โอ้โหไปเป็นฝ่ายค้านก็ร่วมกับก้าวไกลกันสิ
ที่อาจจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านครับและยึดแนวทางมีลุงไม่มีเรา
งงเหมือนกันเนาะคือยึดแนวทางมีลุงไม่มีเรามาตลอดแล้ว
ต้องเป็นทำงานด้วยกันเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน ข้อหก
คือแม้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่ยังเป็นพระเอกนะ
จะยกมือให้ความเห็นชอบกับแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ก็เหมือนกับทำตามสัญญานะใช่และข้อเจ็ดคือเป็นการปิดสวิตช์สวไง
เพราะในเมื่อคุณผู้ชมเป็นสูตรใหม่ใช่ไหมมีเพื่อไทยมีภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
แล้วก็มีเสียงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของพรรคก้าวไกลอีก
ดังนั้นเสียงจากสวไม่จำเป็นแล้วครับ ใช้ เสียงจากสสล้วน อืม เออ
สูตรนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ สูตรยาน้ำเนี่ยนะ ก็แปลก แต่ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ
มีเพื่อไทยไปอยู่กับประชาธิปัตย์ได้หรือเปล่า?
มันเข้าเงื่อนไขหมดเลยนะว่าไม่ใช้เสียงสวเป็นการปิดซื้อสว
แล้วก็มีลุงไม่มีเรา ก็คือไม่มี ลุง อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ครับ ไม่มีลุง
แต่พอไปดูฝ่ายค้านนี่ แต่ก้าวไกลก็จะถอยมาเป็นฝ่ายค้านแบบหล่อ
แล้วยกมือให้แคนดิเดตเพื่อไทยไงคุณผู้ชม ลองคิดดู ค่ะ
คุณชูวิทย์ยังใช้คำว่าเป็นการหักหลังสามต่อครับ
ต่อที่หนึ่งคือผลักก้าวไกล ผลักพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
ไปอยู่ด้วยกันให้หมดนั่นน่ะเป็นฝ่ายค้านสองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียง
แล้วสองพักลุงก็อาจไม่สามารถจะค้านได้
ก็คืออดีตพรรคร่วมคือพรรคภูมิใจไทย ครับ
ก็เลยส่งผลกับการทำงานของฝ่ายค้านที่จะอ่อนแอ
ครับเพราะมีแค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงก็ค้านอะไรกับฝั่งพักร่วมรัฐบาลไม่ได้
อันนี้อันนี้ต่อแรกใช่ไหมต่อที่สองอะ
ต่อที่สองคือหักหลังสวด้วยนะ
แม้เพื่อไทยจับมือก้าวไกลและพรรคต่างๆได้สองร้อยหกสิบสี่เสียง
แต่ก้าวไกล ก็จะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านก็ยังโหวตให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
รวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่ร้อยสิบห้าเสียงไม่ต้องสนเสียงสว.
อันนี้หมายถึงเพื่อไทยจับกับภูมิใจไทย
แล้วก็พักอื่นที่บอกมาเนี่ยคุณผู้ชม
ส่วนหักหลังต่อสุดท้ายคือฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตย ยี่สิบหก ล้านเสียง

เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ยินดีหรอกที่เพื่อไทยจะแยกกับก้าวไกล
ก็อาจจะไปกระทบอดีตนายกทักษิณที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยนะครับ
สูตรมาเยอะแยะเลยนะฮะ